สนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit
เชลซี จากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับ

จี้เธอมีสิทธิ์อะไรเธอมีสิทธิ์อะไรมาแต่งตัวเลียนแบบฉันอีแองจี้
ขอขอหน่อยขอหน่อย ถ่ายรูปหน่อยฮะ เออ

ช่างทำผมไม่ได้ดูไฝซะก่อน
อ๋อเรียนแบบฉันแต่นี่เองเดี๋ยวถีบ

ดีดี เพื่อนฉันนี่ คุณจะพูด

นี่สดือนะมีขนขึ้นนะ

ไปนี้หน้าที่ของเธอนอกจากนั่งตรงนี้
เธอจะต้องเปลี่ยนแปลงเป็นคนดังทุกวัน

คนดัง พรุ่งนี้ท่าฮิตตอนนี้เขาทำท่าอะไรกัน
ไม่ใช่ ถ่ายรูป ท่านี้สิท่านี้สิ
ฮิตตอนนี้เขาทำอย่างนี้กัน ใส่นาฬิกาไว้ด้วยนะ เออคุณต้องไม่ ใส่นาฬิกาบังแดด

เพราะอะไร ใช่ค่ะพี่เราไปที่เรื่องของเราดีกว่าค่ะ
ตมญี่ปุ่นจับอีกสองสาวไทยขนยาเสพติดนะครับ
เข้าประเทศถูกรวบคาสนามบินนาริตะนะครับคุณผู้ชมครับ

สองสาวไทยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะตมญี่ปุ่นเนี่ย
จับคาสนามบินนาริตะฐานขนยาเสพติด
ที่คาดว่าน่าจะเป็นโคเคนเข้าประเทศเขา
เตือนนะครับบอกว่าอย่าไปรับฝากของจากคนแปลกหน้าเด็ดขาดนะครับ
เรื่องเกิดขึ้นเพราะว่านายธนากรใจสุขสกุลดี
เป็นร่ามภาษาญี่ปุ่นได้มีการโพสต์ข้อความนะครับผ่านเฟซบุ๊กนะครับของตัวเขาเอง
ถึงกรณีที่มีหญิงชาวไทยขนยาเสพติดเข้าประเทศญี่ปุ่น
บอกว่าข่าวด่วนล่าสุดรายงานมาจากสนามบินนาริตะครับ
เช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองประจำสนามบินนาริตะนั้น
ได้จับกลุ่มผู้หญิงไทยอายุสี่สิบกว่าสองนาง
ในข้อหาตกเป็นผู้ต้องสงสัยลักลอบนะครับซุกซ่อนยาเสพติดเข้าประเทศญี่ปุ่น
ข่าวล่าสุดบอกว่าน่าจะเป็นโคเคนด้วย
โดยผู้หญิงทั้งสองคนเดินทางกลับมากับบริษัททัวร์
แล้วก็มีไกด์ชาวไทยนำทัวร์มาด้วย

ที่ตำรวจนะครับได้มีการตรวจพบยาเสพติดในกระเป๋าถือของผู้หญิงทั้งสองคนจริง
แต่ว่าในขณะนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับว่ายาเสพติดนั้นมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
แต่ยืนยันแน่นอนแล้วนะครับว่าผู้หญิงไทยทั้งสองคนถูกควบคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจอำเภอนาริตะจังหวัดชิบะ
นะครับขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวน และตำรวจกำลังตามตัวไกด์มาสอบหารายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพื่อที่จะมีการรายงานต่อการทำของเขาต่อรัฐบาลไทยด้วย
คือตอนนี้ปัญหาอย่างหนึ่งเราต้องซื้อน้ำหนักกระเป๋ากันถูกต้องไหม

คือบางทีคนเช็คอินคนต่อไปปุ๊บ

บางคนซื้อไว้สามสิบโลหกสิบโล

อะเนาะแชร์กันไหมแชร์กันไหม ก็คือเช็คอิน

ถูกมันในการเช็คอินทั้งหมด

สมมุติฉันเช็คอินต่อจากกัญชัยกำเนิดพลอยอย่างนี้

สมมุติว่าคุณมดดำเนี่ยยืนอยู่หน้าผม
คุณพระดำเนี่ยนะฮะเอากระเป๋าเนี่ยไปชั่ง

ธรรมดาน้ำหนักก็อาจจะห้าสิบกิโลสมมุตินะฮะ
แต่คุณชั่งไปแค่สามสิบเหลือยี่สิบ

ผมไปจ่ายเพิ่มเนี่ยค่าน้ำหนักผมเพิ่มเนี่ย

รอบที่ผ่านมาที่รถเมย์ไปตรวจจริงรถเมย์ยังโดนเลย

เขากลายเป็นแบบเขาระวังเยอะไม่แล้วเขาดู
ตัวกระเป๋าสุดท้าย เวลาเราเขียนอาชีพเราอะ
พอเราเขียนอาชีพเสร็จปุ๊บทำไมเราไปคนเดียวได้มั้งเขาก็เปิดเสร็จ
แต่เวลาเขาคลำเรารู้เลยคำใต้กระเป๋าด้านล่าง

ไม่แต่มดดำไปคลำตรงไหน ไม่เขาคลำเฉพาะผู้หญิงเธอ เขาคลำแบบ
สมมุติกระเป๋ามันจะมีมันจะมีแบบบุผ้าข้างใต้สุดอะที่มีซิปอะ
เขาเอามือตบตามนั้นเลยของรถเมย์
เขาจะตบตามนั้นเพราะส่วนใหญ่คนมันไม่ได้เก็บไว้ข้างบนไง
บางทีมันก็จะซ่อนข้างใต้ซ่อนอะไรอย่างนี้
น่ากลัวตอนนี้กลายเป็นว่าเขาบอกว่าจากไทยเนี่ยนะไปที่ญี่ปุ่น

ทุกวันจะต้องมีการจับเรื่องยาเสพติดเกิดขึ้น ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ทางคุณธนากรเขาได้มีการโพสต์บอกว่าปัจจุบันเองทางญี่ปุ่นเริ่มเข้มงวดมากขึ้น
ไม่เคยเป็นมาก่อนกับผู้โดยสารที่เดินทางมาจากประเทศไทย
ขอให้ระมัดระวังตัวให้มากขึ้นอย่ารับฝากของฝากจากใครที่ไม่รู้จัก
แล้วก็ที่สำคัญอย่าไปแชร์น้ำหนักกระเป๋ากับใครที่ไม่รู้จักสนิทสนมมาก่อนเด็ดขาด
เดือนที่แล้วผู้หญิงไทยถูกจับถึงสิบกว่าคนในข้อหานี้
นะฮะขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวให้ดีนะฮะด้วยความปรารถนาดี
หลังจากนั้นชาวเน็ตก็มากระหน่ำเลยนะครับบอกโอ้โหแบบนี้มันจะทำยังไงกันต่อไป
อยู่ดีไปทำแบบนี้เขาอาจจะไปจะทำยังไง
แม้กระทั่งวันนี้อย่าไปว่าอะไรช่างผมฉันอาจจะเหมือนแบบว่าพวกช่างผมฉันไม่เป็นอะไร

เหมือนแบบเขานึกว่าโรอินยาเขาก็เรียกเข้าห้องเย็น

ดูนะเออ ไม่เพราะอะไรหน้าไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวคนจำหน้าได้ เอาลงเอาลงสิ
พาสปอร์ตกับตัวจริงหน้าไม่เหมือนกันเหรอคะพี่ก้อ
ไม่เขานึกว่าจะไปเก็บสตอเบอรี่ไปรักรอบเก็บสตอเบอรี่ไงเธอ

เคล่ะอย่างนี้ยังพอเข้าใจว่าเข้าประเทศไม่ได้

แต่วันนี้แม้กระทั่งเกาหลีนุ่นวรนุษย์เองอะไรเกิดขึ้น

ก็พี่นุ่นเขาก็ไปถึงตมเขาก็เหมือนกันไม่ได้ เข้าไงโดนเรียก
แต่นั่นคือถึงตมแล้วพอเขาเช็คปุ๊บเขาเรียกตั้งแต่ตมเลย
แต่ส่วนใหญ่ถ้าตรวจยาเสพติดพวกนี้ตรวจกระเป๋า

แล้วอยากให้ไม่ใช่กักอยู่ที่เกาหลีใต้นะ

ก็ว่ากันว่าเป็น เดี๋ยวคุณนาย ไม่หรอกไม่หรอกโอ้โอ้คุณแม่อยู่ที่นู่น ม้ากลับ
มาเมื่อไหร่อะ เขาไปอยู่สิบห้าวันเขาอยู่สิบ

จรวดมิสไซด์อยู่หรือเปล่า อยู่สิบห้าวัน เขาไปอยู่สิบห้าวัน

รับแล้วบอกไว้ก่อน แย้

ตอนนี้พี่เข้ารายการสดอยู่พอดีเลย

ไม่เธอโทรมาผิดเวลามากเลยหญิงแย้

อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าแย้แบบสายฮา

โทรเข้ามาพอดีครับผมเนี่ย มันไม่สนุกอะเออมันไม่สนุก เออก็เลยแบบเกิดเป็นเรื่องขึ้นมา
เอาอย่างนี้ตอนนี้เธอออกอากาศไปแล้วล่ะ

ฉันขอถามเธอตรงว่าโอเคกงยูเนี่ย

คุณไปวิภาควิจารณ์ถึงการทำศัยกรรมของเขา
ว่าทำออกมาแล้วมันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้

แล้วทำไมเธอไม่สัมภาษณ์เองล่ะเธอรู้เรื่อง เออหนุ่มไม่ยุ่ง เรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง
ก็หนุ่มก็อยู่เฉย ๆโอเคเพราะหนุ่มเมื่อกี้หนุ่มแสดงทำเป็นคนดีไปแล้วเมื่อกี้ อ๋อเมื่อกี้หนุ่มแสดง อ้าว ทั้ง โอเคโอเค ไม่ใช่แสดงเป็นคนดี เร็วๆเขาคอสายอยู่ แล้วยังไงแล้วยังไงพี่หญิง แย้

ตอนนั้นแย้พูดว่ายังไงบ้าง คือจริงๆแล้วมันมันเป็นมันเป็นเทปที่แย
นินทาโอป้าเกาหลีประมาณแบบอ่า
ประมาณสิบคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบพูด
คนนู้นคนนี้ยังไงเพราะว่าอันนี้เรียนให้ทราบตามตรงว่าแย้ก็ผิดเองพลาดเองที่เรา

แข็งแรงมาก ไม่เป็นไรพี่แย้ก็แบบ

อืม ก็เอาตรงๆตอนนี้แย่ก็เหมือนกับ

อย่าเชื่อว่าทุกคนก็คงจะแบบได้

แล้วก็ถ้าสังคม
จะให้อภัยก็จะเป็นอะไรที่
ที่ดีสำหรับเยียมาก
เพราะว่า จริงๆที่ผ่านมาเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีอะ อืม
เราเป็นคนปกติเหมือนเราทำดีเป็นพันครั้ง
สังคมก็ไม่ได้จำแต่ทำผิดแค่ครั้งเดียว

อย่างเงี้ยมัน มันไม่ค่อยยุติธรรมอย่าพูดตรงๆมันเหมือนกับโอเค

เมื่อวันวันพ่อแย้อะแย้ก็ไปถ่ายรูปครอบครัวใช่ป่ะ

ด่าแม่แก เข้าใจป่ะ อืม อืม

ว่านี่คือวันพ่อแห่งชาติ แล้วพ่อเคยสอนให้เรารักกัน
แต่เนี้ยนี่คือคนไทยอะแย้ออกมาขอโทษสำนึกผิดทุกอย่าง แล้ว แต่มันมันเหมือนมันไม่ มันไม่ มันไม่ จบอะ เออมัน ไม่จบ คือเหมือนกับ ไม่รู้ว่าอยากให้ชีวิตล่มจมเลยหรือเปล่าหรืออะไร ขนาดนั้น เออ อืมอืม มันยัง ไม่จบ อืมไม่จบอะไรอย่างงี้ใช่ ไหมอืม อืมอืมเข้าใจค่ะ อืมอืม อะ แย่อ่าอ่าโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ขอบคุณที่จริงแล้วแย้คงจะโทรศัพท์มาแค่คุยสารทุกข์สุขดิบ
ขอโทษที่เอาแย้ออกอากาศนี่เราไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยอะรถเมย์
ขอโทษที่ขออนุญาตเอาคุณแบบว่ามาสัมภาษณ์สด

จะโทรมาคุยกับผมเมื่อกี้ ไม่ไม่เป็นไรค่ะ

ที่เราจะไปดูถูกหน้าตาเขาหรือ

อืม เราไม่มีสิทธิ์ไปวิพากษ์วิจารณ์ใครอยู่แล้

แต่ ตอนนั้นเหมือนทำไปเพราะความสนุกสนานอืม

ครับ ค่ะแล้วก็ขอโทษแฟนคลับทุกคน
แล้วก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนบันเทิงคนอื่นๆ
ที่จะไม่ก่อให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาอีก
แล้วก็เป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตยาเอง
โอเคนะครับ ขอบคุณแย้

ไม่เป็นไรที่หลังถ้าเกิดแย้จะจะจะด่งด่าก็ด่ามดดำได้
คุณครับ นางนางโทรมาผิดจังหวะจริงๆ สวัสดีค่ะ ถือว่าเป็นที่แรก
คุณมาคุยโทรศัพท์ผมเนี่ยผมต้องใช้โทรหาลูกหาเต้า
หนูไม่น่าบอกพี่เลยว่าพี่หญิงแย้โทรมามันเห็นพอดี
โทรมาหาพี่หนุ่มด้วยแล้วเจอพี่มดดำอีก อยู่ด้วยกัน
โทรมาหาพี่วันนี้แล้วคุณน่ะดิ
ไม่หรอกจริงแล้วว่าพี่แย้
เมื่อกี้หนุ่มแอปเป็นคนดีเหรอ แล้วแล้วแล้วสันดานจิบเป็นยังไง คนดีสิ
กัดฟันพูดอะ ไม่แต่จริงแล้วว่าพี่หญิงแย้เขาอยากบอกอยู่แล้ว
เฮ้ยแต่เขาก็รู้สึกว่าคุณติดต่อเขาไปออกอีกหนึ่งรายการเขาก็ไม่ได้ไป
ไม่ไปไม่ไปคือผมไม่ได้ไปติดต่อเขาไปออกอีกหนึ่งรายการ
ผมแค่ผมแค่อยากจะโทรไปถามว่าเป็นยังไง เป็นไงบ้างใช่ไหม
เพราะว่าเท่าที่เห็นคือผมเองเป็นแฟนคลับเกาหลีเหนียวนั่นเลย
ตัวผมเองเนี่ยผมชอบมากเกาหลีผมดูละครเกาหลีซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ตอนแรกที่ได้ยินทางแย้เนี่ยเขาพูดไปเนี่ยผมก็สะดุ้งเหมือนกันนะ
ผมก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ได้พูดถึงกงยูคนเดียว
เขาพูดเนี่ยหลายคนมาก ซึ่งแต่ละคนเนี่ยผมก็รู้อยู่แล้วเขามีแฟนคลับอยู่แล้วผมเอง
บางคนก็เป็นผมก็เป็นแฟนคลับเขาเหมือนกัน
แต่โอเคมันเหมือนกับเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วอะ
ถูกไหมฮะเขาก็ออกมาขอโทษนู่นนี่นั่นแล้วแต่มันเหมือนแบบ
มันยังไม่จบ มันไม่จบ อืม อะว่ากันไปนี่ก็คงเป็นการเปิดใจแบบว่าที่
ไม่ได้มีการเตรียมกันเกิดขึ้น

พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงนะแย้โทรมาผิดเวลาพี่
ถึงว่าเราได้ พูดออก สื่อ แล้วมาเจอมดดำด้วยมาเจอคนเลวในรายการอีก
ขอโทษจริงเลย

มดดำ
ไม่เป็นไรเขาไม่ได้ว่าพี่เขาว่าคนนั้น พี่โอเคนะ หนุ่ม

เธอเคยเห็นหมาไหมหมาเวลาถ้ามันไม่มีใครยกหา

ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนคนทักหนุ่มไม่พูดสวัสดีครับพูดห้องครับ
เออ
ตัวเองก็ได้เนอะโอเคพี่ไปข่าวของพี่เถอะตูนไปไหนแล้ว

วันนี้ดารามากมายไม่ว่าจะเป็นคุณเวียสุกลวัฒน์นะฮะ

คุณโดมปกรณ์ลำพาแฟนมาด้วยเนี่ย
มาวิ่งกันเป็นตั้งแต่เช้าเลย
สำหรับคุณตูนกับทีมงานเก้า

มาถึงจุดเช็คพอยต์ที่โรงผลิตน้ำมหาสวัสดิ
ก่อนจะวิ่งต่อเส้นบางบัวทองสุพรรณบุรี
ยังจุดสุดท้ายที่แคนนอนบอลแมนูแฟคเจอรี่นะฮะ

เก้าสิบสี่ล้านบาท ใกล้แล้ว เย้สุดยอดสุดยอดอีกหน่อยเดียว ใกล้แล้ว นี่พี่แม่วิ่งอยู่พี่แม่วิ่งอยู่
เอากระแมวิ่งอยู่เหรอเธอวูดดี้ไปไหมเธอ

คือวันนี้ตั้งแต่แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ
วิ่งมาตามถนนบรมราชชนนี
ตูนได้เข้าไปร้องเพลงแจมกับน้องกับเพลงความฝันกับจักรวาล

ไม่เป็นเพลงอะไรก็ไม่รู้เธอร้องกันสิ กับนักศึกษาคณะดุริยางคศิลป์นะครับ

เผยว่า ร่วมร้องจนจบว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมรักที่สุดในบอดี้แลม

คือไม่อยากเชื่อนะว่าคือตูนนี่ตอนนี้ผมบอกเลยเป็นฮีโร่มาก

จริงคือแบบในยุคนี้คือไม่มีใครนั่นแล้วล่ะ

ตัวทิ้งชีวิตของเขาในช่วงนี้
แล้วมาทำเพื่อประชาชนขนาดนี้เนี่ยผมว่า
มันไม่ใช่เรื่องของเขาที่ต้องทำเอาง่ายดีกว่า
แต่วันนี้เขามีจิตของเขาจิตใจเขาที่อยากจะทำ

คือวันนี้เขาจะวิ่งไปที่บ้านเกิดของเขา

คุณตั๊กบงกฎตั๊กล้านกว่าสิ ล้านกว่าไหม
บางคนก็ทำล่ะมดดำไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปร่วมกับจูน

หนุ่ม หนุ่ม นี่ไงล้านหนึ่ง หนุ่มเท่าไหร่อะหนุ่มเท่าไหร่ นี่อะไรฮะ โครงการเก้าโลเก้า แสน คุณตั๊กบงกช

เฮ้ยสามพันก็แฮปปี้
ไม้ของพวกเราเน้นเหมือนนายกเราเรียนแบบนายก

ผนึกปิดผนึกปิดผนึกไม่มีใครรู้
ไม่ได้ปิดผลึก เดี๋ยวเราใส่พร้อมกันแล้วก็ปิด

วันนี้คุณตั๊กถึงขนาดมาโพสต์ไอจีเลย
ด้วยซ้ำไปว่า๑ล้าน๑แสนบาท

นางก็บอกว่านางเอาเงินเก็บของนาง

นางพูดเลยนางก็ขึ้นอยู่ไง

ที่สำคัญคือตูนเนี่ยก็เหมือนกับลูกพี่ลูกน้อง
กับตั๊กมงกฎแล้วนางก็บอกว่า

ทำไมไม่เอาเงินของเจ้าสัวบุญชัยมาทำบุญด้วยล่ะ

ผมบอกเลยว่าเป็นจิตกุศลของเขาอย่างแรงกล้า

เหลือแค่ห้าพันหรือห้าร้อยเนี่ย
มันก็เป็นเงินของ เขาก็ถือว่าเขาก็ตั้งใจจะทำเหมือนกันนั่นแหละ

มากกว่านี้หรือแม้กระทั่งตอนนี้มันฟีเวอร์ไปเรื่องอะไรรู้ไหม
คุณอ้ำพัชราภาออกมาใส่เสื้อ
บองอะไรนะ อ่า เออไม่ บอแมง ประมูลเหรอ
เขาใส่เสื้อไปงานวันเกิดเขาใช่ไหมฮะแล้วก็เหมือนแบบก็วันเกิดเขาอะปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
คนไปถามว่า ราคาเสื้อเท่าไหร่ คนก็ ไปบอกว่า ราคาเสื้อราคาขนาดนี้เอาไปช่วยพี่ตูนดีกว่าไหม
ทำไมไม่ไปวิ่งล่ะ อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้มันกลายเป็น
ก็แล้วแต่ใครว่างใคร ใช่จริงเรื่องการทำบุญมันแล้วแต่คนแหละ
มันอยู่ที่ใจอย่างเดียวไอ้ตัวส่วนราคาหรือว่าจำนวนอะ

ใครมีมากก็ทำมากใครมีน้อยก็ทำน้อยไม่เป็นไรหรอกค่ะอันนี้จริงทำ
ตอนนี้มันเลยกลายเป็นหลายคนไม่กล้าขยับไงพอขยับปุ๊บอ้าว
ขยับเยอะเกินก็สร้างภาพไงเธอ จริง ๆ อยู่นิ่ง ๆ ปลอดภัยสุด

ทุกเรื่องนะหนุ่มเอ้ยหญิงแย้ เสื้อตัวเท่าไหร่เสื้อตัวเท่าไหร่

ก็ไปซื้อพร้อมเธอไม่ใช่เหรอที่มา
เอามาเรื่องนี้ก่อนมาเรื่องนี้ก่อน

ต่อไปใครนี่สายแอดเวนเจอร์

คนรักกีฬาคนรักกีฬาต้อง
เห็นตูนเขาวิ่งก็พูดถึงนี้หน่อย
งานสายแอดเวนเจอร์คนรักกีฬาและคนที่ชอบออกกำลังกาย

กระหน่ำจัดใหญ่อีกครั้งให้กับงาน

เขาจัดใหญ่เอาใจขาช็อปสุด
ห้ามพลาดครับงานนี้เริ่มตั้งแต่วันที่สองถึงสิบธันวาคม
โมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งนะฮะ
ต้องบอกเลยว่างานนี้ครบครันคุ้มค่าแน่นอน
จำหน่ายสินค้าและอุปกรณ์กีฬาแทบจะทุกอย่างค่ะ

อย่างเช่นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าชุดว่ายน้ำ
ลูกบอลไม้แบตมินตันไม้เทนนิส
สนุกจักรยานลู่วิ่งอุปกรณ์กอล์ฟ

แบรนด์ชั้นนำลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
พร้อมกับของสมนาคุณอีกมากมาย
และยังมีสินค้าพิเศษที่เป็นไฮไลท์เด็ดของงาน
พบกับสินค้าถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อน
สินค้าลดราคาพิเศษในแต่ละวัน

จำกัดจำนวนหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งท่าน

สินค้าช็อกแอนด์ซุปเปอร์ช็อก
บ้า งานนี้ โอ้

เขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยการออกกำลังกายนี่คือจุดเริ่มต้น

เสียงฉันจะพูดให้คนเข้าใจเนี่ยก็ยากแล้วจะไปมีฟิลบ้าอะไรล่ะนุ่ม
โอ๊ยไปเร็วรีบไป โปรเจกต์เสียงสิ
อีบ้าให้ฉันไปตะโกนเนี่ยยังเหลืออีกครึ่งรายการอีกสองเบรกจะเหลือไหมล่ะ
ปีมีไม่กี่ครั้งเหลือเวลาอีกไม่กี่วันรีบกันหน่อยนะฮะ
เจกต์เสียงนะจ๊ะ เหมือนพี่ต้นนะจ๊ะ รีบๆไปค่ะคุณผู้ชมเอาคุณผู้ชมพักสักครู่เดียวช่วงหน้าพบกันนะค่ะ สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส เน็กซ์ จี เครือข่ายเร็วระดับกิกะบิต Beauty
เฟ่ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยห้าสิบ สาขา กลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อ สาวฉุนนะครับ สาวฉุนเดี๋ยวขอขอ
กี้กำลังเมาส์เยอะไปหน่อยนะฮะ เอาไหน ไหนเมื่อกี้หนุ่มแอปเป็นคนดีหนุ่มหนุ่มหนุ่มเป็นคนที่แอปแอ
เธอนี่มันอีแหวงเหมือนกันนะ หนุ่ม เธอปีนี้จะหมดแล้วเนาะยังเหลืออีกปีนึง โอ้ยหัวเราะจน
ปีหน้าแฟนคลับข่าวใส่ไข่เนี่ยตอนนี้รู้สึกเรตติ้งของเราเนี่ยดีมาลุ้นว่ากรรชัยกำเนิดพลอยจะเป็นตุ๊ดหรือไม่ตุ๊ด ค่ะโถถามตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว ทำไมอะ ก็ฉันบอกอีกสองปี
แต่ไม่เดี๋ยวเมย์เฟื่องอารมณ์ตบปากฉันอีก ผมไม่เป็นไม่เป็นผมไม่เป็นหรอก
ก่อนเพิ่งไปตรวจร่างกายมาหมอเอาแท่งน้ำรุดใส่เสียบเข้าไป โอ้โหในชีวิตไม่เคยเจ็บอะไรขนาดนั้นมาก่อนเลย อุ้ยจะไปชอบอะไรล่ะ เธอชอบไหมเธอ แล้วเธอชอบไหมเธอ
เจ็บดิ ไม่เอาอีกแล้ว ตรวจอะไรก็ไม่รู้ร่างกายอะตรวจไอ้ต่อมลูกหมากตรวจอะไรอย่างเงี้ย ทำไมเขาต้องไอ้เนี่ย นางไปช่วยให้ฮอร์โมนทั้งวันอะ นางกลัวฮอร์โมนตก อ๋อเขา เช็คทั้งวัน ทนมาเป็นปีสาวฉุนเจอจอดรถขวางหน้า

เอารถตัวเองเข้าออกไม่ได้

บอกว่าถ้าคนในบ้านใกล้ตายจะทำยังไง

ขวางทางเข้าออกบ้านของตัวเอง
ชนิดที่ว่าออกไม่ได้เลยทีเดียว
โดยมีความนะครับว่าอยากถามคน

ในขณะที่คนอื่นเนี่ยเขาจอดในบ้าน

หรือโตมากับครอบครัวที่เห็นแก่ตัวจนชิน

ทำให้เขาเข้าออกบ้านลำบากขนาดนี้

แต่มอเตอร์ไซค์ยังออกยากเลย

รถกูหน้าบ้านก็บ้าบ้านกู

บางวันสามัคคีกันล็อกล้อนะฮะไปธุระกลับมาตีสองเข้าบ้านไม่ได้ในขณะที่พวกนี้นอนหลับ

แต่ถ้าวันนี้แม้กระทั่งบ้านเดียว

ถูกมากกว่าส่วนใหญ่ก็สองคัน
อนาคตทุกวันนี้เราจะต้องซื้อที่จอดรถกันจริง

เขาติดต่อมาเขาบอกว่าโทรมาขอโทษแล้ว
บอกว่าอ้างบอกว่าเข้าบ้านบอกว่าบ้านข้างเนี่ยเขาจอดหน้าบ้าน

แล้วก็จะไม่จอดอีกนะฮะขอให้ลบโพสต์ด้วยนะครับ

ล่าสุดเขาขอโทษแล้วนี่ไง
แต่ที่แน่เขาไม่ได้เจอคนเดียว
มีคนทักแชทมาเยอะมากบอกถึงความทุกข์ใจ
แล้วถามว่าจะทำยังไงได้บ้างมัน

มันเป็นของคนในหมู่บ้านเลยต้องคุยกันเลยอะ
เพราะว่าเขาเตรียมที่จอดไว้สำหรับหนึ่งคัน
ทุกวันนี้บางคนก็เอาที่จอดรถไปไว้เก็บของแล้ว
เพราะฉะนั้นพื้นที่จอดรถจริงมันก็น้อยลงน้อยลงแล้วอะ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะต้องบอกว่าสหรัฐก็สั่งกักสินค้าไทย สิบเอ็ด รายการ
ก็อ้างสารพัดนะคะไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียสีหรือว่าสารตะกัว
เรื่องนี้ก็มาจากกระทรวงพาณิชย์ค่ะเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็เนี่ยเดือนที่แล้วนะคะ
องค์การอาหารและยาสหรัฐก็ได้ประกาศกักสรร
กักกันสินค้าจากประเทศต่างจำนวน สิบสี่ รายการด้วยกัน
จำนวนนี้ก็เป็นสินค้าจากไทย สิบเอ็ด รายการเลยนะคะ
จากการได้ตรวจสอบพบว่าสินค้าที่ส่งเข้ามายังสหรัฐ
นั้นไม่มีคุณภาพแล้วก็ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน
ตามที่กำหนดเอาไว้เพราะว่าพบเชื้อแบคทีเรีย
เชื้อซานโมเนลล่าแล้วก็ใช้สีที่ไม่ได้แจ้งไว้กับองค์การอาหารและยา
มีสารตะกัวตกค้างเกินกำหนดอีกพบยาปฏิชีวนะ
พบยาฆ่าแมลงตกค้างสินค้าไม่ได้มาตรฐาน
ฉลากสินค้าไม่ถูกต้องเป็นต้น
รายการก็โอ้โหมีหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ
เค็มแห้งเอ่ยอาหารทะเลสินค้าอาหารพวกเครื่องดื่ม
ที่แบบแจ้งสีไม่ตรงเอาไว้นะคะ
ภาชนะบรรจุอาหารและเครื่องดื่มที่ทำด้วยเซรามิก
ยาจากสองโรงงานถุงมือสำหรับแพทย์ที่ใช้ในการตรวจโรค
การผ่าตัดสินค้าเกษตรที่ยังไม่ได้แปรรูป
ขิงพริกแห้งพบว่ามีสารฆ่าแมลงตกค้างอีกเห็นไหม
ของกินของใช้สินค้าเกี่ยวกับพวกเรื่องของอาหาร
เยอะหลายประเภทเลยนะคะ
วันนี้แสดงว่าเมื่อก่อนเราส่งออกไปได้
เรื่องต้นวันนี้อเมริกาเขาบอกว่าเขาไม่ให้
สินค้าเหล่านี้เข้าประเทศเขาแล้ว ใช่ถูกต้อง คุณมดดำเห็นบอกมีเรื่อง
เนี่ยจะมีชีวิตชิวขึ้นเพราะอะไรลองคิดดูสิ

ถูกต้องมีความสุขชีวิตน่ะ

คิดเหมือนกันนะว่าเราทำงานไปแล้ว

เราก็ต้องไปเที่ยวค่ะเที่ยวก็สุขได้
ชอบชิมชิวก็สุขใจได้

ถ้าเรามีการวางแผนชีวิตรับมือกับโรคภัยไข้เจ็บเอาไว้ล่วงหน้านะคะ
อย่างที่พี่หนุ่มบอกไว้ไม่ต้องไปหาหมอด้วย
เดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลโรคร้ายแรงแพงขึ้นเยอะมากเลยทีเดียว
แล้วก็น่าจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกข่าวนี้ก็น่าจะช่วยเรา

ประกันชีวิตนะครับขอแนะนำแบบประกันคุ้มครองชีวิตและก็โรคร้ายแรงตลอดชีพนะฮะ

ปกป้องความสุขของคุณแล้วก็ครอบครัวจากภัยโรคร้ายแรงได้
แน่นอนวางแผนรับมือนะฮะตั้งแต่วันนี้
อย่าปล่อยให้โรคร้ายทำลายชีวิตคุณก่อน
มันก็เรียกได้ว่าจะเหมือนวัวหายล้อมคอก
ระยะเวลาชำระเบี้ยเนี่ยสั้นแล้วก็เบี้ยประกันเนี่ย
คงที่ตลอดสัญญาที่คุณทำด้วยนะอันนี้สำคัญ
คุ้มครองเจ็ดสิบโรคร้ายด้วยนะคะทั้งระยะเริ่มต้นแล้วก็ระยะรุนแรง
ได้หลายครั้งสำหรับโรคร้ายแรงระยะเริ่มต้น
โดยไม่มีระยะเวลารอคอยระหว่างโรคไม่ว่าจะเผชิญกับโรคร้ายไหม
ก็อุ่นใจว่าเบี้ยที่จ่ายไปไม่ศูนย์เปล่านะคะ
กรณีครบสัญญาหรือว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันแถมเบี้ยประกันภัยยังสามารถหักลดหย่อนภาษีได้ด้วยแหละ
ใครที่อยากวางแผนนะฮะรับมือกับโรคร้ายเข้าไปดูที่ไหนคุณหนุ่ม
หรือว่าโทรไปได้นะครับที่ หนึ่งหนึ่งห้าเก้า นะฮะ
การทำประกันนี้ทุกวันนี้สำคัญเนาะ ฉีดยาเข็มหนึ่งทุกวันนี้คุณเป็นหมื่น สำคัญดิ
นี่ลูกสาวผมก็ทำที่นี่ ลูกสาวทำที่นี่ เหรอ
อ๋อเขาหาพรีเซนเตอร์อยู่เธอก็ไม่รู้ลูกเธอสะดวกหรือเปล่านะครับ
วันนี้ต้องอาศัยลูกเหรอเธอ เด็กมาอยู่เนาะ อาศัยลูกหน่อย
ใช่สิคุณพระดำคุณต้องไปทำบ้างนะ

นี่คุณเริ่มป่วยแล้ว ลิ้นเริ่มคุณเริ่มเป็นสองแฉกแล้วคุณต้องพยายามแบบ ทำนี่เขาทำอยู่แล้ว ไม่

หนุ่มจะไม่ยุ่งหนุ่มกลับบ้านก่อนไหมไปเลี้ยงลูกก่อนไหม
นี้สักครู่เดียวคุณผู้ชม ต้องเอาแล้วล่ะค่ะ สนับสนุนโดยปลาหมึก
แท้เต่าทอง อร่อยทั้งชนิดเส้น บดเต็มตัว
เอามาเรื่องของคุณแอฟหน่อยนะครับ

ตามข่าวนะครับคุณพ่อคุณแอฟเนี่ย
เดือดลูกเขยนะฮะพาปีใหม่ไปค่ายมวยนะครับ

แต่มีคลิปหนึ่งนะฮะที่คุณสงกรานเนี่ย

เมื่อคุณพ่ออนุสรพักสุขเจริญ
ซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณแอฟทักษะออนเนี่ยนะฮะ
ก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะครับ

หรือครับที่พาลูกสาวไปสถานที่แบบนี้
ช่วยพิจารณาว่าเหมาะสมหรือไม่ด้วยนะครับ
รวมถึงเรื่องที่สงกรานไม่เคยให้น้องปีใหม่
ใส่คาซีสเวลาไปไหนนะฮะ
ซึ่งหลังจากที่คุณพ่อตาเข้ามาคอมเมนต์เนี่ย

ครับคุณอาครับขอโทษทีครับ

ก็บอกว่าคุณตาเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะหวงหลานได้

สงกรานเนี่ยก็พาลูกไปดูกีฬา

เออเขาเลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอ

ล่าสุดนะคุณสงกรานต์ก็ได้มีการลบคลิปซ้อมมวยออกจากไอจีเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้มีการโพสต์รูปภาพลูกสิงโตขาวนะ
พร้อมด้วยข้อความสุดซึ้ง
โดยแปลเป็นบทสนทนาระหว่างพ่อลูกนะครับบอกว่า

ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวถึงหนักหนาเหลือเกินครับพ่อ
ส่วนพ่อก็จะตอบว่าฟังนะลูก การต่อสู้กับปัญหาต่างๆของเราเนี่ยเป็นเพียงก้าวสั้นๆเพื่อเป็นหนทางสู่ความสำเร็จ
ลูกชายก็ตอบกลับไปบอกว่าขอบคุณครับพ่อนี่คือสิ่งที่ผมหวังว่าจะได้ยินจากพ่อ
เราจะวางตัวอยู่เหนือเสียงวิจารณ์และเราจะก้าวขึ้นไปอีกขั้นเสมอ
วันวันพ่อของเขาเมื่อวานนี้มั้ง
เขาก็คงจะเขาคงไม่มีความหมายหรอกเขาลงให้พ่อเขานะผมว่า
แต่คนไปจับมาเป็นประเด็นใช่ไหมจริงแล้วไม่หรอ
ความเชื่อมโยงอะใช่ไหมใช่ คือตอนนี้คือคือขยับอะไรนิดนึงเป็นข่าวหมดอะผมว่านะ จริง
คืออ๋อแสดงว่าทุกวันนี้ปีใหม่อยู่กับแม่เขาสักส่วนใหญ่

คือแต่ผมบอกอะไรอย่างเอาไหมบอกสิผม
แค่รู้สึกว่า บางครั้งผมก็ไม่ค่อยอยากจะ
เหมือนกับไปนำเสนอข่าวอะไรอย่างนี้มากเลยเพราะอะไรวะสงสารปีใหม่

แต่พอเขาโตมาสักห้าขวบสี่ขวบห้าขวบหกขวบอย่างนี้
เขาจะเริ่มรู้แล้วว่าคนข้างหลังพูดถึงเขากับแม่กับพ่อยังไง
กับตายังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่ามัน
มันไม่ดีกับเด็กผมพูดจริง

ผมว่าจริงแล้วเนี่ย ผมก็ต้อง คงจะ ต้องบอกว่า ผมว่าเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องชีวิตของเขาอะก็ต้อง หยุดพูด เรื่องนี้กันไปเลย
เขาจะมีชีวิตของเขาเองเขาจะแต่งงานเราก็ไม่ได้ไปนอนกับเขา
เขาจะเข้าห้องน้ำไปอึเราก็ไม่ได้ไปนั่งเช็ดก้นให้เขานึกออกไหม
ไม่ใช่แต่มันก็เรื่องดารามันก็เป็นเรื่องสนุกปากของคนอยู่แล้ว

มันมีผลกระทบมาถึงเด็กไงบางที เออเออ

เพราะวันนี้คุณเปลี่ยนไปเพราะคุณมีลูกเนาะ ใช่
ถ้าเป็นเมื่อก่อนล่ะโอ้โห ชอบมาก
ชอบมากหนุ่มไม่นอนนะหนุ่มถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าไม่มีมายูเหรอ
ลองไม่มีมายูสิป่านนี้ดีไม่ดีบุกไปถึงเขาที่โมนาซ่าแล้วหรือเปล่า
ไม่รู้น่ะใช่ไหม จริงหนุ่มทำได้หนุ่มทำได้จริง ไปหาโบนันซ่าเลยเหรอ
โอเคมา เอาเอาเอาไปดูอันนี้ดีกว่าเป็นเรื่องน่ารักน่ารักของเพื่อนสนิทนะคุณนานาคุณเจนี่คุณลองไปดูคลิปก่อนค่ะน่ารักมาก

รายการต่อจากเรานี่ไปขยี้เรื่องทุกคนถูกลอตเตอรี่๓๐ล้าน
แล้วที่มีคนมาอ้างบอกให้แบ่งครึ่ง
ไปดูทั้งคุณสู่เอ้ยไม่ใช่คุณสู่ขวัญ
คุณจอมขวัญกับคุณชูวิทย์ รออยู่
รออยู่ ไปดีกว่าค่ะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ โอเค